เจอเอื่อยตายอรไทยคอนเสิร์ตใหญ่
ซีมี่ ยี่สิบสอง มิถุนายนไปถามนิดนึง

ตายอรไทย
โอ้ย ใกล้แล้ว

ตารางในแต่ละมื้อคือแบบซ้อมอย่างเดียวเลย

จักหน่อยจักหน่อย จะมีได้นิดหน่อย

งานเดียวกันพี่ไผ่มาแต่เขายุ่งไม่ได้คู่กัน
แต่ว่าเขาจะทำบุญค่ะที่จังหวัดบ้านเกิดเยอะโสธร

นี่หลายคนคิดถึงคนบ้านเดียวกันไอ
พงศธรอะไปฟังโลดเด้อค่ะ เขาก็คู่จิ้นกันนะคู่เนี้ย เตรียมงานบุญอยู่ครับ บุญใหญ่ครับนะครับสิบเอ็ดนี่เทศทองรอพระนะครับหลวงปู่นาคแล้วก็หลวงปู่เบน บุญใหญ่โลดบ่ค่ะ
นะครับแล้วก็มีพุทธาพิเศษตอนเย็น
วันที่ สิบสอง เนี่ยนะครับเบิ้งหมอลำ ทอดผ้าป่ายังมือเศร้านะครับมีรถแห่

เห็นเพื่อนบอกว่าสิแบบมีซีนณเดชน์ยายาคู่จิ้นเลยป่ะค่ะ
นะครับฝากในเด้อนะครับคอนเสิร์ตพี่ตายอรไทย
วันนั้นนะครับมีบทเพลงพิเศษพิเศษ

จะมีการพูดคุยมีการหยอกล้อมี ละครนี้
โอ้ยคักอีหลีค่ะ
เอาเป็นว่าก็รอเชียร์กันได้นะคะ